ภาพนี้คือเลือดท่วมหน้าเลยค่ะ
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
หญิงนะคะ เลือดออกแค่นี้นะคะ อายุหกสิบกว่านะคะ ดูทำแม่กูนะคะ ดูนะคะนี่ทำผู้หญิง ทำผู้หญิง เดี๋ยว ไม่ป้องกันตัว กูไม่ทำอะไรมึง ถือมาไหม ดูแผลแค่นี้แต่ว่า
ดูตัดภาพมาที่แม่กูนะคะ ดูแม่กูนะคะ
บอกว่า อย่าเพิ่ง มีมีด ไม่ต้องทำ ห้ามเข้าไป
เพราะว่าถ้าเราเข้าไปอะ มันทำเราได้ ใจเย็นใจเย็น ผู้ชายทางผู้หญิงนะคะ คิดเอา ตรงนี้ก็ตรงนี้ต้องป้องกันตัวก่อน ป้องกันตัวโอ้โหป้องกันตัวขนาดนี้ไม่เรียกป้องกันตัวแล้วลุง โหเนี่ย
คุณผู้ชมที่เป็นสีเทาที่หน้า

ทั้งนั้นเลยนะเราต้องเซ็นเซอร์ไว้นี่คือฝั่งลุงแล้วดูฝั่ง

ร้ายสิคะโดนขนาดนี้เลยคลิปนี้ค่ะเพจเจ๊ม้อยวี
พลัสเนี่ยเอามาแชร์ซึ่งคน

โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
ลุงในคลิปทำร้ายจนสะบักสบอมเลือดอาบขนาดนี้
แล้วลูกนะบอกด้วยบอกว่าแม่หนักเลยนะ
อาการแม่คือแม่หนูเนี่ยเส้นเลือดฝอยในตาแตก

แล้วก็ฝ่ายนั้นเนี่ยฝ่ายผู้ชายเนี่ย

แต่แม่หนูเนี่ยเขาไม่ค่อยแข็งแรง

แล้วถ้าเกิดล้มเนี่ยนะลุกไม่ค่อยจะขึ้น
เอาง่ายคืออายุเยอะแล้วไขข้อเสื่อมค่ะ
แต่ดูสิหน้าเธอโดนขนาดนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชุมชนแถวถนนจันทร์

ว่าน้องสาวของลุงที่ถือมีดในคลิปเนี่ย
จ้างให้คุณแม่ของเธอซักผ้าให้
แล้วแม่ของเธอก็เลยเอาผ้ามาซัก
ทีนี้ก็คุยกับคนในบ้านของลุง
แล้วคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยก็เสียงดัง
ทีนี้ลุงแกก็เลยไม่พอใจมาหาว่าคุยเสียงดัง
แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวคุยแป๊บเดียว

ลุงก็ปรีเข้ามาเตะมาต่อยแม่
จนแม่เป็นแบบนี้แล้วเท่านั้นไม่พอนะ
ลุงยังถือมีดมาไล่ฟันแม่ด้วย
ไหนลุงบอกว่าป้องกันตัวนี่ป้องกันตัวอะไรเนี่ย
คนในบ้านของลุงเนี่ยพยายามจะบอกนะ

แต่จริงแล้วลุงแกไม่ได้เป็นอะไร
ลุงแกเป็นแค่คนโมโหร้ายเท่านั้น

ก็เลยพาแม่ไปแจ้งความที่สนยานวา
ข้อหาก็คือถูกทำร้ายร่างกายนี่แหละ
แล้วฝั่งผู้ก่อเหตุคือคุณลุงก็ยอมรับผิดนะ
ส่วนตอนนี้อาการถามว่าอาการแม่เป็นยังไงบ้าง
ตาของแม่ที่เห็นปูดบวมเนี่ย

ไม่รู้ว่าพอโดนต่อยโดนแรงกระแทกแบบนั้นเนี่ย
จอประสาทตาจะเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับทางลุงนะ
ลุงบอกว่าอยากขอโทษคู่กรณีตั้งใจจะไปขอโทษต่อหน้าแหละ

ที่ผมทำไปเนี่ยอารมณ์ชั่ววูบหงายการ์ดค่ะ
ขาดสติแล้วก็บอกว่าโดนผลักก่อนด้วย

รับว่าตอนนี้เครียดมากกังวลมากนอนไม่หลับ

ไม่มีตังค์จะไปใช้ให้เขาไม่มีตังค์จะไปจ่ายให้เขา
ค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชยอะไรต่างเนี่ยนะคะ
ทีนี้เรื่องทางคดีเนี่ยตำรวจสนยานวาเนี่ยนะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างรอใบรับรองแพทย์ของฝั่งทางคุณป้า
แล้วถ้าเกิดว่าได้ใบรับรองแพทย์มาแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
นี่คือลูกสาวเขาบอกเลยบอกอย่ามาพูดนะว่าไปรักษามา
แล้วเดี๋ยวจะจ่ายค่าหมอให้เนี่ย
จะออกค่ารถให้ไม่ได้ต้องการแบบนี้นะ
แต่มาทำกับแม่ฉันแบบนี้ได้ยังไงนะคะ

ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราไปคุยกับทางคุณป้า
คุณป้าที่โดนซัดสน่วมเนี่ยคนนี้ชื่อว่าป้านี
ป้านีสุมาลีเอี่ยมสิรินะคะวัยสี่สิบเจ็ดปีป้านีบอกแบบนี้
เอาจริงก่อนหน้านี้นะเคยโดนลุงเนี่ยด่ามาแล้ว
เพราะว่าจะไปนั่งตรงเก้าอี้ไม้หินที่วางอยู่หน้าบ้านลุง

รอบนี้ฉันเข้าไปในบ้านแกเนี่ยจะไปซักผ้าให้
แล้วก็คุยเสียงดังซัดซัดฉันสน่วมเลย
ส่วนตัวเนี่ยนะป้าก็บอกว่าโกรธโกรธแค้น

สงสัยเหมือนกันว่านี่เป็นผู้ชายภาษาอะไรเนี่ย
ทำไมถึงทำผู้หญิงขนาดนี้แล้วป้าแกก็ไม่ยอมล่ะ
นีบอกว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ